คือฝ่ายค้านเขาก็มองว่า
มีการจัดทีมองครักษ์พิทักษ์

นายกจะลุกชี้แจงทุกประเด็นด้วยตนเองไหมคะ?

เออก็คนรักผมก็รักผมมั้ง
เป็นเพราะว่าจะมี คนถล่ม ก็เลยจะต้องมีคนคอย ท่านนายก กังวลไหมคะ

ก็เป็นเรื่องของทุกคนช่วยกัน

ไอ้นี่ก็ชอบพูดหาเรื่องแบบนี้นะ รู้ไหมเนี่ยพูดแบบนี้ เนี่ยเดี๋ยวมันก็ไปต่อต่อต่อ ถามค่ะนายก ท่านนายกคะแต่ไม่ได้กังวลใจอะไรใช่ไหมคะในการที่จะ
ทำไมต้องกังวลถ้าเราจะทำความดีอะไรสักอย่าง

ความบริสุทธิ์ใจของผมนะความตั้งใจของผม
แล้วผมก็มีเพื่อนของผมเข้ามาทำงาน
ผมรู้ว่าหลายๆอย่างเนี่ยมันก็ไม่ใช่เหมือนเดิมหรอก

ผมไม่ได้ทำงานกับคนเก่าๆคนเดิมรัฐบาลที่แล้ว
ผมต้องทำงานกับเพื่อนร่วมงานใหม่ๆของผม

ใช่ไหมแล้วทุกคนก็สัญญาแล้วว่าเราจะทำให้ดีที่สุด
เพื่อตอบสนองประชาชนโดยเพราะยิ่งประชาชนที่มีรายได้น้อย

ถ้าเข้าใจคำนโยบายมันก็จบแล้ว

ทำความดีนะทุกคนก็ต้องช่วยผมอะ นายกถ้าถ้าเกิดมีโอกาส